มาดูเหตุนี้ฮะชาวบ้านที่พิสุนุโลกรวมถึงน้องนักเรียน

รถตู้คันหนึ่งขับตามมาประกบเด็กนักเรียนหญิง
ที่กำลังขี่รถจักรยานไปซื้อของ
กะจะฉุดเด็กนักเรียนหญิงขึ้นรถตู้นะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นกับนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองเป็ด
ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ซึ่งทางผู้มนวยการโรงเรียนพอสายบรุ้งคำพุทธ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เลิกเรียน
นักเรียนกำลังกลับบ้านแล้วก็ขี่จักรยานจะไปซื้อของ
ปรากฏว่าถูกคนร้ายขับรถตู้ประกบเพื่อจะก่อเหตุฉุดขึ้นรถ
ผอ.ก็ต้องเอาไปแจ้งเตือนให้กับนักเรียนทุกคน
ให้ระมัดระวังรวมถึงแจ้งเตือนบอกต่อผ่านสื่อด้วยนะครับ
อยากให้เป็นอุทาหรณ์เตือนกันไว้นะฮะเอาฟังเสียงผอ.หน่อยนะครับ

เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังนะฮะบอกว่าหลังจากเลิกเรียนเนี่ย
ก็ได้ขี่จักรยานไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้านนะครับ
ระหว่างทางมีรถตู้ขับตามหลังมา
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนทั่วไปแล้วฮะ
แต่พอรถตู้ขับมาประกบรถจักรยานของเธอ
มีคนที่นั่งมาในรถตู้นะฮะฝั่งคนฝั่งข้างคนขับฝั่งผู้โดยสารเนี่ยนะ
ได้ลดกระจกรถลงแล้วก็เอื้อมมือมาคว้าแขนของเธอทันที
ตอนแรกคิดว่าเป็นคนรู้จักกันแต่มองไปมองมาเอ้า
ชายคนนี้สวมหน้ากากอนามัยสวมหมวกมองเห็นแต่ตาเท่านั้น
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะเธอจึงรีบสลัดแขนจนหลุด
ทำให้รถจักรยานของเธอก็เสียหลักล้มลง
ส่วนรถตู้คนขับก็เร่งเครื่องขับหลบหนีไปทันที
ตัวของเด็กนักเรียนหญิงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่ามีเลือดไหลออกจากกกหูมีแล้วก็รีบกลับบ้าน
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับย่าและให้แม่ฟังนะครับ
ส่วนนางมานีชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยนะครับ
เหตุการณ์รถตู้มาดักฉุดเด็กนักเรียนเกิดขึ้นมาแล้วสามครั้ง
โชคดีที่นักเรียนหญิงแต่ละคนหนีได้ทัน
ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านต่างหวาดภาวะกลัวกันไปหมดแล้ว
ต้องไปส่งลูกหลานกันเองให้ถึงโรงเรียน
หรือว่าเวลาไปรับกลับบ้านก็ไปรับแล้วกลับมาถึงบ้านก่อนนะฮะ
แล้วก็ไม่ปล่อยลูกหลานไปขี่จักรยงจักรยานหรือว่าเดินไปซื้อของนะฮะ
ขณะที่ทางโรงเรียนบ้านคลองเป็ดได้กำชับเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ
ให้ระมัดระวังเวลาอยู่นอกบ้าน
จากนี้ไปจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ทั้งในพื้นที่โรงเรียนแล้วก็โดยรอบโรงเรียน
เพื่อให้เห็นนะครับป้องปรามเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ
สำหรับลักษณะของรถตู้ที่ก่อเหตุนั้นนะครับก็

คือเป็นรถตู้สีบรอนรุ่นเก่า

ส่วนรูปภัณฑ์ของคนร้ายแน่นอนเป็นเพศชายนะฮะ

ขับวนเวียนรอบหมู่บ้านอยู่หลายครั้ง
ก่อนที่จะเลือกเหยื่อเป็นเด็กหญิงอายุสักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปี
ขณะที่เด็กหญิงนั้นขี่จักรยานไปโรงเรียนหรือว่าไปทำธุระนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ที่โรงเรียนบ้านคลองเป็ด
ทางคณะครูอาจารย์ยังคงเปิดเรียนตามปกติ
โดยผอโรงเรียนก็เปิดเผยว่าทางโรงเรียนก็กำชับให้คุณครู
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องคนแปลกหน้า

อีกทั้งจะทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ทั้งด้านในแล้วก็ด้านหน้าโรงเรียนรวมอีกหกตัว
เพื่อสร้างความปลอดภัยกับเด็กนักเรียนนะครับ
ขณะนี้พันธ์ตำรวจโทเอกพบพรมราช
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพวังทองพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ลงพื้นที่ชุมชนลงพื้นที่โรงเรียน
เพื่อเก็บหาหลักฐานตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน
หาร่องรอยของรถตู้ที่ก่อเหตุว่ามีจริงหรือไม่
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปไหนนะครับแล้วก็เป็นใคร
ไม่รู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านหรือคนนอกหมู่บ้านนะฮะ
ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านก็ยังมีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่บ้าง
บางคนก็บอกว่าเป็นรถเก๋ง

ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ต้องเก็บข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้นให้ละเอียดนะครับ
พร้อมกับจะสอบถามเด็กนักเรียนที่ประสบเหตุ
ให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนอีกครั้ง
เพราะว่าไอ้สี่ครั้งก็ไม่รู้ว่าแต่ละครั้งมารถอะไร
ครั้งนี้เด็กนักเรียนหญิงบอกรถตู้แต่ครั้งก่อน

ทีนี้ตำรวจก็ต้องเร่งทำงานแล้วล่ะชาวบ้านเขาภาวะแล้วนะฮะ